อีกหนึ่งหนุ่มหนุ่มคนนี้วันเกิดแล้วปีนี้อายุยี่สิบสามแล้ว
ถึงแม้ว่าน้องนายเนี่ยจะยังไม่มีแฟนยี่สิบสามปีแต่ไม่เป็นไร
เพราะว่ารักใดเล่าจะยิ่งใหญ่เท่ารักจากคุณแม่หมู
ถูกต้อง นี่แม่หมูเนี่ยคอยรักดูแลโอ้โหดูแลน้องนายมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ
และทุกปีค่ะน้องนายก็จะล้างเท้าแม่ด้วยกระมังใบเดิมใบนี้
เพราะน้องนายเขาบอกเขาเชื่อนะว่าจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นทุกปี
ส่วนของขวัญชิ้นพิเศษที่บรรดาแฟนคลับมอบให้กับน้องนายคืออะไร
ขยับมาฟังกันใกล้เลยจ้า

ผมเชื่อว่าทุกครอบครัวแหละก็จะต้องมีแบบทำให้ผิดหวังบ้างทำเสียใจบ้างอะไรอย่างนี้

ขอคำมาขอโทษคุณแม่ว่าสิ่งใดที่เราทำล่วงเกิน
หรือว่าทำให้เขาผิดหวังเสียน้ำตาเนี่ยเราก็ขอโทษ
ผมรู้สึกว่าพรไหนก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าพรจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ปีนี้ต้องขอบคุณมากได้ของขวัญวันเกิดชิ้นที่ผมถูกใจมาก
เป็นกระมังอันใหม่สีขาวจั๊วเอามาล้างแม่ในปีหน้า
ยินดีด้วยกับน้องนายที่ได้กระมังใบใหม่มาล้างเท้าคุณแม่ในปีหน้านะคะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวนี่อีกคลิปเด็ดคลิปนี้โอ้โหแชร์กันสนั่นโซเชียลเลยทีเดียว
แม่หมูประกาศกล้าวเลยแม่ดุนะหนูไม่ไหวหรอ
น้ำเสียงแบบนี้เลยน้องนายจะว่ายังไงแม่หมูดุจริงไหม
แล้วก็แบบนี้แฟนคลับจะกล้ากลัวหรือเปล่าหรือว่าสาวจะกลัวคุณแม่หรือเปล่าคะ
คลิปแล้วครับผมตอนแรกตอนแรกที่แม่พูดออกไปผมก็แอบอุ่นใจตายแล้ว
มันก็เป็นประโยคที่เป็นไวรัลอยู่เนอะแต่ผมลืมตัวว่าแม่อยู่ข้างหลังผมแล้วก็ผมก็พูดไป
ก็นั่นแหละก็เป็นอย่างที่คนเห็นแม่ดุไหมล่ะในชีวิตจริงก็ดุบ้างนิดหน่อยครับผม
แฟนคลับไหวใจสู้ผมก็สู้ตามแฟนคลับด้วยครับ
น่ารักจริงเลยสู้ตามแฟนคลับแต่แหมเอาจริงแม่หมู มีสะดุ้ง
แม่หมูคะตกใจนะคะแม่ดูนะดูไม่ไหวหรอก
แม่หมูนี่อินเทรนด์นะคะ แต่เชื่อว่าแม่หมูไม่ดุกับแฟนๆคลับหรอกนะคะ